ต่อกันที่พี่ตุ้ยธีรพัฒน์กันบ้างดีกว่านะคะสำหรับพระเอกหนุ่มรุ่นใหญ่สุดหล่อของเรา
เตรียมที่จะมีผลงานในวงการบันเทิงให้เราได้ติดตามกันอีกแล้วนะคะ
คือรับงานแสดงเพิ่มมากขึ้นนั่นแหละแล้วตอนนี้บอกเลยนะว่าชีวิตดีมาก
ธุรกิจที่ทำกับภรรยากำลังไปได้สวยเลย ส่วนลูกชายน้องไตตันวัยสิบขวบ ค่ะ
ก็อยู่ในวัยที่แบบโอ้โหกำลังสนมากเลยนะคุณ จนคุณพ่อสุดหล่อออกปากเลยว่า โตไวนะ
ทุกวันนี้ขอแค่ให้กินข้าวไวยังยากถ้าจะมารับงานหน้าจอคงต้องรอให้โตกว่านี้นะครับ
ก็ตอนนี้หลักเนี่ยทำตัวธุรกิจเนี่ย
ก็ยังไม่ได้สตาร์ทอะไรมากนะครับ
เป็นเป็นเซรั่ม แพลงตัน นะครับก็ไปได้ดีทีเดียว
ดีอย่างน่าตกใจ น้องล่ะคะตอนนี้เห็นได้ข่าวสนอยู่เหมือนกัน
มากทีเดียว มีความคิดของตัวเอง

แล้วก็ ก็แค่บังคับให้กินข้าวเร็วนี่ก็ยากแล้ว
สูงเร็วมากคือถ้าเป็นกีฬาส่วนใหญ่ไปว่ายน้ำ

ยังไม่มีเพราะว่า
ผมว่าแค่บังคับให้กินข้าวเร็วยังยากเลย

ตอนนี้ถามว่าเล็งเห็นแววอะไรไหมยังไม่เห็น สิ่งหนึ่งที่เห็นก็ คือหน้าตา ลูกไม้ หล่นใต้ ต้นอยู่ที่หน้าตานี่แหละคือหน้าตาดีแต่ว่าเขาจะรักงานในวงการบันเทิงหรือเปล่าอันนี้ต้องรอให้โตอีกนิดนึง ให้กินข้าวให้เร็วก่อนตอนนี้ ค่ะ หน้าตาดี เหมือนคุณพ่อคุณแม่ ถูกต้องแล้วค่ะเป็นกำลังใจให้กับ